ที่หมอลำหน้าหล่อกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมขาสำหรับน้องเต้ายองระเบียบวาทศิลป์นั่นเองนะ
สุดมีบทบาทใหม่มาฝากกันด้วยค่ะไอ้บทบาทใหม่ที่ว่านี่นะ
อยู่ในงานแสดงคอนเสิร์ตเขาแหละเป็นฤดูการใหม่ของระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะปีนี้ฉลองครบรอบหกสิบปีนะคุณ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นน้องเต้ายองเขาจับไมค์ร้องเพลงบ้างแล้วก็เต้นโชว์เอวหวานบ้างใช่ไหม
แต่ปีนี้พิเศษสุดๆเพราะว่าน้องเต้ายองเอล ห้าจี แล้วนะได้รับโอกาสใหม่จากทางผู้ใหญ่ให้มาแสดงเป็นดาวร้ายแบบเต็มตัว โอ้โห
เกียรติเขาลงไหมนะเขาหล่อขนาดนี้ มาในการแสดงเรื่องแรงรักแรงอธิษฐาน
แล้วก็ได้มีโอกาสลำกลอนถึงสองบทด้วยกันด้วยนี่ถือว่าเป็นอีกน้ำจิ้มหนึ่งเลยนะอีกบทบาทใหม่ที่ท้าทายมากๆของน้องเต้ายองค่ะ
แล้วน้องเนี่ยเล่าให้ฟังด้วยว่าผมนี่นะพี่ถึงขั้นต้องขอคำปรึกษาจากบรรดาพี่พระเอกนางเอกของวงเลย
เพราะว่ากลัวจะออกมาไม่ดีนะแล้วก็ฝากถึงแม่แม่แฟนคลับว่าให้เปิดใจกับดาวร้ายหน้าหล่อคนนี้ด้วยนะจ๊ะ
เต้ายองเอว ห้าจี จ้า
ลำอะมันยากจริงยังตกใจอยู่ว่าทุกคนจะกลัวไหม มีครับผมน้องยังเล่นไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่แหละครับความที่แบบว่าเราเราตื่นเต้นเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบทำให้ดีกว่านี้เออทำให้ดีมากขึ้นไป
ก็รอติดตามได้นะคะอีกหนึ่งบทบาทของน้องเต้ายองจ้า